ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ
แหมเห็นแล้วเนี่ยเจ้านกน้อยนี่มันจะอยากชิว
ไปชิวอยู่บนขอนไม้เออแล้วแต่ขอนไม้นี่มันไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดา
ยังไง เฮ้ย มันเป็นขอนเข้
ไม้ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป ต้องร้องว่าเปรียบกับเคเป็นแค่ค้อนไม้
สักพักไอ้เข้มันหันมางับทำไง
แล้วมันรู้ไหมเนี่ยว่ามันเกาะไอ้เข้อยู่อะค่ะ

ครับอ๋อรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
แบบนี้เหรอ มันก็เสี่ยงไปนะ ใช่ ดูสิไปอย่าง เฮ้ย
ชีวิตทำไมมันแหมมันคงจะอยากจะตื่นเต้นนะ
เจ้านกตัวนี้แหมมันช่างได้กล้าหาเหลือเกิน

ส่วนไอ้เข้นี่มันก็ลอยอย่างกับขอนไม้อย่างที่เห็น
นิ่งเลย นิ่งสยบเคลื่อนไหว
หรือว่าอาจจะคิดว่าเป็นเรือ

ที่แหม่เจ้านกตัวนี้นี่มันช่างกล้าเสี่ยงชีวิต
ไปนั่งอยู่บนหลังจราเข้ไปยืนไว้แบบนั้น
แล้วมันกล้ายืนแบบท้าทายความตาย
เหม่อแค่นั้นแหละ อย่าเหม่อ
เรียบร้อย บินหนีให้ทันแล้วกันนะคะ